ล่าสุดมาแทงเขาตายอีก ก่อเหตุซ้ำเหรอ?

ผู้ชายคนหนึ่งก็เขาใส่พระเครื่องเต็มคอ
ก็มีการคุยกันว่าห้อยพระอะไรบ้าง
พี่หนุ่มคนนี้ก็เอาพระนี้ให้ดูเอาพระนี้ให้ดู
ไอ้คนแทงเนี่ยบอกอยากลองของ

เนี่ยครับพี่
มี ผมยิ้ม

Hello.
ความจริง
ไม่มีอะไรให้ผมให้ผม
อยากลองของหน่อย ไม่เอาเอาของอะไร ฮะ โอ้ยเอาเอ้ยไม่ดี
เออไม่ได้ไม่ได้ผมไม่เหนียวนะพี่ผมไม่เหนียวผมไม่เหนียวผมวิ่งไว อ่าอย่าลองอย่าลอง อะไร
ไอ้ไอ้บอกเป็นของนี้ไงอยากลอง อ๋อ

เขาเนี่ย ลองพี่ ใช่พี่จะลองทำไมอะ หรือว่าพี่มีของดีไหมผม ผมไม่มีหรอก ไอ้ยักษ์แล้วจะลองของผมทำไม แล้วมัน

บอกแล้วดอมเดี๋ยวดอมจะตกใจ

ฝั่งก่อเหตุคุณผู้ชมเขาไม่ได้แทงแบบลองของเขาแทงแบบกะเอาตายเลยนะพี่น้ำแข็ง

ตำรวจไปจับได้แล้วครับวิทูลวิทูลหนีไปอยู่นู่นน่ะพานทองชนบุรีนู่น
ตรวจสอบประวัติคุณผู้ชมที่ผมโปรยเอาไว้เดี๋ยวจะหาว่าเบิร์ตพูดเกินไปหรือเปล่า
ถูกตัดสินจำคุกสามปี เพิ่งจะพ้นโทษพ้นโทษมานี่ เมื่อกันยานี่

แล้วมาก่อเหตุอีกรอบนึงจากนั้นตำรวจคุมตัวไปสอนอท่าเรือครับท้องที่เกิดเหตุ
ปมการก่อเหตุวิทูลก็บอกอย่างเดียวบอกที่
เหมือนที่น้ำแข็งบอกก็อยากลองของอะ
ก็เห็นโอ้อวดนะก็ยืนยันว่าก่อเหตุไม่ได้เมานะ
ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องที่ทำงานกันมาด้วย
ก็แค่อยากลองของอยากลองของลองฟังเขาหน่อย
เราต้องการลองของเหรอพี่ ลองของลองของ
เขาโอ้อวดบ่อยเหรอว่าของเขาดี อ่าใช่ใช่ใช่
กดดันเรายังไงครับพี่ ปกติเขากดดันเรายังไง อะครับงาน อืมเพราะว่าเพราะว่าของก็ดีหนังเหนียวอะ

เขายียวนอะไรเราเหรอพี่ ไม่เขา ไม่มีอะไร
เขาไม่ให้เกียรติอะไรเราหรือเปล่าครับพี่ อืม
ที่ทำนี่เพราะเมาหรืออะไรเหรอพี่ ไม่ได้เมาหรอก
ขณะที่นายทรงพลติ่งทองแล้วก็นายเอกราชนามวงน้องชายของผู้เสียชีวิต
มาที่สอนอท่าเรือครับนะครับหลังจากทราบว่าตำรวจจับคนร้ายได้
ทั้งสองคนนี้ที่มาเนี่ยมาเพราะอะไรรู้ไหม
อยากจะมาดูหน้า อยากจะมาเห็นหน้านายวิทูลคนแทงเนี่ยอืม
แล้วอยากจะถามนะเพราะสองคนเขาไม่เชื่อ
ว่าที่แทงเพราะอยากจะลองของแล้วเชื่อว่าเตรียมมีดมาก่อน
จากกล้องวงจรปิดคุณจะเห็นใช่ไหมคุณผู้ชม
ว่าไม่มีการทะเลาะกันก็คุยกันดีอีกคนก่อเหตุก็แทง
คือจะมองว่าเขาเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์แทงคนเสียชีวิตมาแล้วสองคนหรือเปล่า
หมายถึงสองคนที่เป็นน้องผู้เสียชีวิตตั้งข้อสังเกตนะ
แล้วนี่เป็นศพที่สามแล้วไม่รู้สึกผิดอะไรเลยเหรอ
คือเขาสองคนต้องการให้ศพพี่ของเขาเป็นศพสุดท้าย
เพราะหากถูกต้องโทษแล้วปล่อยออกมาอีกศพที่สี่ศพที่ห้าตามมาแน่นอน

แต่ครั้งนี้ผมคิดว่าเขาเจตนาแน่นอน
ตั้งใจทำให้ตายเพราะดูจากมีดแล้วเนี่ย

แล้วดูจากมีดเนี่ยคือว่าเขาพร้อมเตรียมเอา

ศพพี่เราเป็นศพพี่สาวแล้วเนี่ย
ครับอยากจะให้มัน ดำเนิน

จะให้ประหาร เพราะว่าคนแบบนี้น่ากลัวแน่นอน

จากนั้นตำรวจคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมครับ
แล้วแจ้งเขาหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พามีดไปในที่สาธารณะ

แล้วคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในที่เกิดเหตุเดี๋ยววันนี้จะไปทำ

ถ้าคนที่กระทำความผิดในคดีเดิมซ้ำแบบเดิมเนี่ยนะฮะ

ว่าผู้กระทำความผิดได้เคยก่อเหตุ
เมื่อครั้งนั้นเมื่อปีนี้เมื่อปีนั้น
ส่วนใหญ่ศาลท่านจะพิจารณาโทษให้มากขึ้นกว่าครั้งก่อน

เพิ่งพ้นโทษมากันยา ตอนนั้นติดคุกไปสามปี จากคดีฆ่าคนเหมือนกัน กันยาครับ ครับ ฮะ
ใช้มีดแบบนี้ครับ โอ้หวัดเสียว ค่ะ